ตอนนี้สิบกว่า ก็สิบกว่าปีแล้ว ไม่เขาเขาไม่ให้ ใช่ค่ะ
ใช้โทรศัพท์เลยเหรอหรือว่ายังไง คือช่วงเป็นก่อนก่อนอะใช่
เขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลยแต่ที่เด็กทุกวันนี้ที่ถ่ายคลิปออกมาได้
เพราะว่าแอบใช้คือแอบคือเหมือนบางทีที่ผู้ปกครองเอาไปให้ใช้
เพราะบางทีเทคโนโลยีตอนนี้มันคือแบบบางทีอยากโทรหากันไลน์หากัน
เหมือนแบบ เนี่ยค่ะ ทุกวันนี้คือแอบใช้เพราะถ้าเกิดจับได้
เขาจับไม่ได้หรือยังไงหรือ ต้องจับไม่ได้ถ้าจับได้ก็โดนทำโทษ
แสดงว่าเขาก็ยังไม่ได้ อนุญาต โดนทำโทษแล้วก็ยึดโทรศัพท์ ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ข้อมูลตรงกันโทรศัพท์ ทิ้งด้วย
คือถ้าเกิด จับได้จะทุบโทรศัพท์ทิ้งแล้วก็โดนทำโทษด้วย ใช่ ใช่
น้องของเราเขาบอกไหมว่า ทางทางมูลนิธิ ทางบ้านเขาเขาให้เหตุผลว่าอะไรถึงไม่ให้ใช้โทรศัพท์
เขาให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องไม่ได้บอกแต่ว่าส่วนตัวที่หนูถามเนี่ย
ที่หนูถามจาก คนที่นั่นอืมคนที่ดูแลเขาก็บอกว่าอาจจะเป็น อ่า
เรื่องเพศเข้ามาผู้หญิงอาจจะห่วงเรื่องเพศอย่างเรื่องผู้ชายอาจจะห่วงเรื่องยา
ถ้ามันมีเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาคือคือเหมือนเขาไม่อยากให้ให้เด็กรับรู้ตรงนี้เลย
เพราะมันจะเป็นช่องทางการติดต่อที่จะให้เด็กเสียอนาคตที่เขาที่เขาบอกหนูนะคะ
อ่าค่ะคือถ้าเด็กได้ใช้โทรศัพท์เดี๋ยวผู้หญิงอืม
จะไปถูกหลอกถูกหรือไปเสื่อมเสียเรื่องเพศผู้ชายเดี๋ยวถูกชักชวน
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปติดยงติดยา ก็เลยไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลย
เด็กรุ่นก่อนหน้านี้ เขาก็เลยไม่สามารถจะถ่ายทอดอะไรออกมาได้
อย่างที่เส้นได้บอก จนกระทั่งเคสล่าสุด ใช่ค่ะ
เหตุผลนี้มันฟังไม่ขึ้นหรอกครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันต้องเรียนรู้กันไป
ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว การไม่ให้ใช้เทคโนโลยีเลยก็คือการปิดบังข้อมูล
วันนั้นที่กลุ่มนักศึกษาเขาเข้าไปอะแล้วเด็กมาบอกเขา
เขาเอาคลิปให้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงทางน้องศึกษาเขาเล่าให้ฟังไหม
คือทางน้องนักศึกษาเขาเขาส่งคลิปให้เราในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาค่ะ อ๋อ
มาหาเราก่อน เขาไปทำกิจกรรมก่อนหน้านั้นแต่เขามาส่งให้เราวันที่
ใช่ค่ะ มาส่งให้วันที่ยี่สิบสี่พร้อมกับวันที่มาแจ้งเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันเดียวกันเลยคือคือแจ้งเรื่องมาก็พร้อมกับมีคลิป
อันนี้มา ให้ดูเลย แล้วเราก็เลยไปตรวจสอบต่อ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โดยบอกว่าตอนที่ไปทำกิจกรรมที่นั่น
มีเด็กมาบอกอย่างนี้แล้วเด็กก็เอาคลิปมาให้ดู
ใช่คือเราก็ยังไม่ได้เชื่อว่าคลิปนี้มันเป็นที่ไหน
เราก็เลยต้องหาข้อมูลเองโดยที่แบบเป็นกลุ่มนักเรียนคนละกลุ่ม
ว่ามันตรงกันหรือเปล่า แล้วมันเป็นสถานที่ที่นี้จริงไหม
มันเป็นบุคคลที่น้องกล่าวอ้างถึงจริงไหมค่ะเราก็เลยต้องทำ
เราไปสืบตั้งแต่วันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวันที่ยี่วันที่สามสิบเราถึงไปแจ้งความนะครับ